รายการที่คุณมีสิทธิ์เลือกดวงชะตาของคุณเองผ่านกองไพ่นั่นเองนะคะ
และแน่นอนค่ะวันนี้ถ้าเกิดคุณได้เจอคลิปนี้แล้วคุณได้คลิกเข้ามาฟังคลิปนี้
แสดงว่าดวงของเรานั้นสัมพันธ์กับไพ่และหัวข้อที่อยากจะสื่อสารกับคุณค่ะ
เพราะว่าเป็นหัวข้อที่ว่าเรื่องคืนนั้น
แค่ชั่วคราวหรือว่ายาวไกล โอ้โห มันจะไกลสักแค่ไหนนะคะ
หรือว่ามันจะชั่วคราวแค่แป๊บๆแวบๆ

ทำนายทายรักทำนายทายทัก
กับทำนายไทยรัฐ
ซึ่งวันนี้ค่ะเราจะใช้ไพ่สำรับนี้เป็นโมเมนต์ที่เราอยากจะมาใกล้ชิดกับคุณทุกๆคนนะคะ
เอาเรียกว่าถึงพริกถึงขิง ถึงเตียงถึงระเบียงบ้านกันเลยทีเดียว
ใครบอกว่าไม่อยู่ในระเบียงบ้านไม่เป็นไรระเบียงคอนโด
หรืออะไรดีคะ กระท่อมก็ได้ คุณอย่าไปคิดกระท่อมอื่นนะคะ
กระท่อมที่เป็นหลังๆนั่นเองมาดูกันเลยดีกว่าค่ะวันนี้คุณตั้งจิตอธิษฐาน
อยากจะบอกคุณว่าเรื่องคืนนั้นของเรานั้นน่ะ มันจะยาวนานหรือเปล่านะ
มามามามาเริ่มกันเลยดีกว่านะคะ
วันนี้ค่ะ เราไม่ได้มีมาแค่แบบสำรับเดียว เรามีสำรับเสริมพิเศษเพิ่มเติมด้วย
แต่เราจะอุบเอาไว้ก่อน เรายังไม่บอกคุณ เพราะเราอยากให้คุณลุ้นไปจนถึงท้ายคลิปนะคะ
ลุ้นไหมคะ เรื่องคืนนั้นของคุณ
คุณพระพระเจ้าประคุณรุนช่อง คุณขาเราไม่รู้หรอกนะว่าคุณคาดหวังคำตอบอะในเชิงไหน
ไม่รู้หรอกนะว่าคุณอยากได้แค่ชั่วคราวหรือว่าจะยาวไกล
แต่เราบอกคุณเลยค่ะว่าคืนนั้นไม่ได้มีหนเดียว เข้าพรรษาก็ไม่ได้มีหนเดียว
และคืนนั้นก็ไม่ได้มีคนเดียว เบอร์จริงเบอร์จริง
โอ้โหกองนี้คือครื้นกองนี้แรนดอมคลิปนี้
เนี่ยคุณต้องห่างกันไปก่อนอีกสักระยะหนึ่ง
เรื่องคืนนั้นของคุณน่ะอยู่ในห้วงความคิดถึงของเขาเป็นอย่างมาก
เขานะไม่ว่าจะนั่งจะยืนจะนอนจะกินบะหมี่หรือจะเติมน้ำมันหรือจะทำอะไรก็แล้ว
แต่เขาคิดถึงคุณอยู่เสมอเขาเอาคุณออกจากหัวของเขาเองไม่ได้
ไม่ใช่แค่หัวสมองนะคะแต่ยังเป็นหัวใจดวงน้อยๆของเขาด้วย
ตอนนี้ค่ะเขาค่อนข้างคิดถึงคุณ เขารู้สึกเลยว่าเขาไม่อยากจะห่างคุณไปไหน
ลืมคุณไปได้ เขายังอยาก
เรามาดูกันดีกว่าค่ะ เพราะว่าคืนนั้นของคุณมันไม่ชั่วคราวแน่ๆ
มันจะยาวไกล แต่มันจะไกลแค่ไหนเราถึงจะได้มีคืนนั้นอีกรอบหนึ่ง
เพราะว่าต่างฝ่ายต่างอาจจะต้องไปแบบจัดการในเรื่องของการเงินการงาน
เพื่อเคลียร์พลังงานหลาย ๆ อย่างของคุณและเขา
แล้วก็จะได้กลับมาเจอกันแบบจอยกันอีกครั้ง
ระหว่างทางนี้ค่ะ ในคืนถัดไปของคุณทั้งคู่บอกเลยว่า
มันจะไม่ได้อยู่ใกล้ละคือไม่ใช่ใกล้บ้านไม่ใช่อะไรที่อยู่ใกล้ๆเราอะ
แต่มันจะเป็นการเดินทางไกลไปด้วยกัน
ดังนั้นเรื่องคืนนั้นของคุณที่ผ่านมายาวไกลแน่ๆ
แอบดูหน่อยสิคะว่าเราอยากเจาะลึกเข้าไปอีกนะ
ว่าเพื่อนๆคะคืนนั้นของคุณอะ มันแซ่บไหม
แซ่บที่ไม่ได้แปลว่าอร่อยอุ้ยแต่แล้ว
พวกเธอนี่มันเครื่องฟิตสตาร์ทติดง่ายจริง ๆ นะคะ
ไนท์ถือดาบเข้ามาเลยอะโอ้โหดำดิ่งเข้าไปตรงประเด็นมากๆเลย
ควีนถือถ้วยด้วย เป็นคนแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรนะ
เราโรมเราหรืออื้อหือสายตุงสายตาเนี่ยมันหลอกกันไม่ได้จริงๆ
อย่ามัวเขินไปค่ะคุณขายอมรับความจริงเถอะว่าพวกคุณเนี่ยมันคลิกกันจริงๆ
ไม่ว่าจะ ท่านี้ท่าไหนนะคะ ได้ทุกท่า บ้าจริงนี่ฉันเขินอะไรก่อนนะ
ทีนี้ค่ะมันมีทั้งโอ้โหดูสิ มีทั้งไพ่ Knight ถือดาบ แล้วก็ไพ่ Knight ถือถ้วย
แสดงว่าอะไรคะช่วงหนึ่งของคุณเองทั้งคู่นะ
อาจจะรู้สึกว่า เฮ้ยทำไมมันดูร้อนแรงจังเลยอะ
แต่ค่ะในคืนนั้นของคุณทั้งคู่มันมีช่วงที่คุณทั้งคู่นั้นผ่อนคลาย
เหมือนเป็นเด็ก อุ๊ย ตรงนี้ฉันทำไม่เป็น ตรงนั้นฉันทำไม่ได้ เธอสอนฉันหน่อยได้ไหม

อะเราอะมันไม่สามารถพูดออกมาเป็นคำพูดได้
เดี๋ยวเรามาให้ไพ่อธิบายดีกว่านะคะ
เราก็จะมีการใช้ไพ่ Oracle ค่ะ
มาเสริมให้กับคุณว่าในเรื่องคืนนั้นที่มันแซ่บเด็ดสระตี่ขนาดนี้เนี่ย
มันจะคือมันทำให้คุณน่ะดูแล้วนะถ้ามิดอธิบายเป็นคำพูดก็คือ
รู้สึกว่าเหมือนได้ลอยอยู่บนปุยเมฆ
เออตัวฉันเบาลงที่ฉันได้สัมผัสกายของคุณแบบเร่าร้อนในคืนนั้นโอ้ยอากาศที่ว่าร้อนยังไม่สู้อะไรคะ เตียงรักของเรา บ้าจริง มาดูกันค่ะไพ่ Oracle อันนี้อุ้ยแอบดูเลยนะแล้วให้คุณมองใกล้ๆค่ะว่าอะไร คือเขาบอกว่าค่ะ ดูแค่ภาพก็พอ เราไม่ต้อง

และค่ะ สิ่งหนึ่งที่ไพ่บอกเรา
มีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งกำลังรอคอยอีกฝ่ายหนึ่งอยู่
ดังนั้นเรื่องนี้ค่ะค่ำคืนของคุณมันช่างเผ็ดร้อนมากๆ
และชัดเจนนะคะว่าคุณทั้งคู่กำลังรอคอยใครสักคนหนึ่ง
ที่กำลังจะเดินเข้ามาหา และเขาคนนั้นกำลังจะเดินใกล้เข้ามาหาคุณแล้ว
คุณกำลังจะได้รับการติดต่อจากบุคคลนี้
เพื่อให้ความสัมพันธ์ของคุณมันไปไกลได้
และครั้งหน้าที่ว่าค่ะมันจะเป็นอย่างไร
บอกเลยค่ะว่าคุณจะได้เรียนรู้อะไรที่มันแตกต่างไปจากเดิม
เขาอาจจะบอกให้คุณลองใส่ชุดนักเรียนดูไหม
หรือว่าลองใส่เป็นชุดมัสคอตดูบ้างนะ
มันเป็นการแบบว่าสร้างความกระนุงกระหนิง
และทำไมถึงบอกว่าเป็นใส่ชุดรู้ป่ะ
เพราะว่ามันมีเหตุการณ์ของการควบคุมการบงการ
เขาเริ่มอยากให้คุณน่ะอยู่ใต้อานัตอยู่ใต้อำนาจ
หรือทำอะไรแบบตามใจเขาบ้างได้เปล่า
คืออย่าแบบเฮ้ยให้อิสระอย่างเดียวไม่ได้
ฉันอยากมีความเป็นผู้นำมีเรื่องราวของความเป็นผู้ตามบ้าง
และค่ะคุณบอกเลยค่ะ เรื่องคืนนั้นของคุณ
ไม่เกินนะคะ สองถึงสี่ เดือน ขนลุกแทน
ถ้าเกิดคุณมีนัดครั้งถัดไป คุณมาคอมเมนต์บอกเอมมี่ด้านล่างนะคะว่า
อยู่ในช่วง สองถึงสี่ เดือนไหมเรามาเก็บสถิติไปด้วยกัน
เรื่องคืนนั้นของคุณค่ะ ชัดเจนค่ะ
ยาวไกลแน่นอน แต่ไกลแค่ไหนที่คุณจะได้ไปต่
อันนี้ขึ้นอยู่กับคุณเลยว่าคุณอยากที่จะสานสัมพันธ์กับเขาไหม
เราจะยังไม่จบนะคะ เพราะอะไร เราอยากรู้ว่า ดูสิ
ยังไงคุณก็ได้สานสัมพันธ์กับบุคคลนี้
ไม่รู้ว่าเขากับคุณตอนนี้เป็นใครสัมพันธภาพแบบไหน
กับเรื่องคืนนั้นของคุณแค่ชั่วคราวหรือยาวไกล
ถ้าคุณได้มาฟังคลิปนี้ในช่วงไหนแน่นอนว่าคลิปนี้ไม่มีกำหนดเวลา
แสดงว่าความสัมพันธ์ของคุณที่เพิ่งผ่านมาในคืนนั้น
บนเตียง บนกระท่อม บนระเบียง ใดๆก็ตามแต่ที่ไหนของคุณเอง
กำลังจะได้สานต่อภายใน สองถึงสี่ เดือนข้างหน้าแล้ว
คุณนัดแนะกันครั้งถัดไปอย่างไร
และชัดเจนค่ะว่าครั้งหน้าของคุณ
ครั้งที่แล้วอาจจะเป็นแค่แบบวัยรุ่นอนุบาลใช่ป่ะ
ครั้งหน้าเนี่ยมัธยมปริญญาต้องเข้าแล้วแหละ
แน่นอนค่ะว่าเอมี่จะเป็นกำลังใจให้กับเพื่อนๆทุกคนอยู่ตรงนี้นะคะ
ถ้าเกิดใครรู้สึกว่าแซ่บซวงมาบอกกันบ้าง
มาแนะนำกันบ้าง เพราะว่ามีเพื่อนๆ หลายๆ คนอาจกำลังรอดูก็ได้นะคะว่า
ถ้าเด็ดทีเด็ดหรือเราจะต้องเสริมในเรื่องไหน
แต่ครั้งหน้าเขาจะเป็นคนบงการ
เขาจะเป็นคนควบคุมและบอกคุณเองค่ะว่า
เขาต้องการอะไรจากคุณ
เรื่องคืนนั้นแค่ชั่วคราว หรือว่ายาวไกล
โอ้โห แต่ละคนคลั่งรักและแซ่บกันขนาดนี้
อย่าลืมกลับมารับพลังงานดีๆ พลังงานบวกๆกับเอมมี่และ